เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานการประชุมของสบค.
ไม่เหนือความคาดหมายเราจะล็อกดาวน์กันไปอีก
เบื้องต้นจะถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ใช่ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาคือธนาคารด้านนอกคนเยอะคนแน่น
เพราะว่าธนาคารในห้างปิดธนาคารในห้างเป็นธุรกิจเดียวนะครับ
ที่สวบคนั้นยอมผ่อนปลนให้ฮะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินนะครับโฆษกสวบคแถลงผลการประชุม
สอบคอชุดใหญ่เลยที่มีพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านเป็นประธาน
บอกว่าที่ประชุมให้คงมาตรการเดิมล็อกดาวน์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ
ส่วนที่สมาคมศูนย์การค้าไทยเสนอให้สบคผ่อนปลนธุรกิจสี่ประเภท
ห้างสรรพสินค้านั้นสบคคลายล็อกผ่อนปลนให้แค่ธุรกิจเดียวคือ
อย่างที่ผมบอกไปครับธนาคาร แล้วก็สถาบันการเงิน
สามารถเปิดดำเนินการได้ในห้างส่วนธุรกิจอีกสามประเภท
ร้านสื่อสารและไอทีหนึ่งร้านขายของเบตเตอร์เล็ตหนึ่ง
และร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นหนึ่ง
ในยี่สิบเก้าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มยังไม่คลายล็อกนะครับ
เปิดไม่ได้ว่างั้นเถอะเพราะว่าสอบคอมองว่า
เดี๋ยวนี้ของพวกนี้คุณยังพอประทังซื้อออนไลน์ไปก่อนได้นะฮะ
แล้วก็ที่น่าจับตานะครับคือเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน
สอบคอบอกอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดประเทศ
ร้านนี้บอกว่ารับเฉพาะผู้ฉีดวัคซีนสมมุตินะสมมุติในอนาคต

นี่ฮะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศเขาก็ใช้วิธีนี้กันแล้ว
นอกจากนี้นะครับยังแถลงเรื่องการนำวัคซีนจากภูฏานมาใช้ก่อนนะครับ
จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส
แล้วก็ไทยจะใช้คืนเขาภายหลัง
รวมทั้งนะครับการรับบริจาคยารักษาจากประเทศเยอรมนี หนึ่งพัน ถึง สองพัน ชุดอีกด้วย
รวมทั้งมีมติให้จองซื้อวัคซีนไฟเซอร์

อีกสิบล้านโดสครับแล้วก็ให้องค์การเพศสัตว์จัดซื้ออันนี้ด้วยนะปุ้ย

เพื่อเพื่อเอามาใช้เป็นวัคซีนหลักด้วย

ไทยอะไรนะไทยโควิดพาสเหรอ กำลังจะ

ในขณะที่วัคซีนอยากฉีด

แต่ถ้ามีอันนี้ออกมานะคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน

ไม่ใช่น้อยใจจะด่ากลับไปด้วย
เพราะว่าการบริหารจัดการจากฝั่งนู้นมันยังไม่ถึงเรา

ใจเย็นนะฮะมีคนเรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวจะมีการซื้อวัคซีนเพิ่มเติมอีกสามสิบสองล้านโดสฮะ
เพื่อเติมเต็มตามเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสของลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
เหมือนกันเลยท่านคุณหมอทวีสินก็แถลงลักษณะเดียวกันฮะ
จัดซื้อผ่านองค์การเพศรัชกรรมนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ เรื่องของกลายพันธุ์มันเกิดขึ้นมาก

ดังนั้นเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสต้องจบภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้
อีกสิบล้านโดสเป็นยี่ห้ออื่นๆ
บวกลบคูณหารอันนี้เพิ่มนะไม่เกี่ยวกับตัวเลขก่อนหน้านี้
ครั้งนี้จะเพิ่มอีกสามสิบสองล้านโดส
เดินหน้ากันต่อไปสั่งวันนี้ได้วันไหน
สั่งสิงหากัญญาได้วันไหน

ก็แล้วแต่ปลายทางสิปลายทางเขาให้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ
ไปดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนนะครับตัวเลขของ สิบห้า
สิงหาคมฉีดไปอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่

เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามว่ากันไปตามที่หน้าจอทีวี
แต่ตอนนี้ ยี่สิบสาม ล้านโดสแล้วสำหรับภาพรวมประเทศไทย
โดสเหลือเวลาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวัน
มุ่งมั่นให้ถึงเป้าหมายร้อยล้านโดสให้ได้
ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ